ไทยรัฐจอบประเด็นช่วงนี้ตามความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองกันนะครับ
วันนี้พลเอกชาวลิศอดีตนายกวัย แปดสิบห้า ปี
เปิดบ้านให้อวยพรปีใหม่นะครับก็ได้ฝากข้อความไปถึงนายก
คนปัจจุบันด้วยขณะที่พลเอกประยุทธ์นายมนตรี
วันนี้มีภารกิจหลายงานครับรวมทั้งการนำของใช้ส่วนตัวไปร่วมประมูล
เพื่อหารายได้สมทบทุนให้กับโรงพยาบาลทหารผ่านศึกครับ
พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี
ร่วมประชุมระดับภูมิภาคด้านการรักษาความปลอดภัยการบินพลเรือนระดับโลก
เลขาธิการองค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศกับผู้เกี่ยวข้อง
มุ่งมั่นทำตามพันธกรณี
กระดับมาตรฐานการบินให้ทัดเทียมระดับสากล
เหมือนที่ผ่านมาจนปลดทงแดงได้
จากการที่ประเทศไทยสามารถแก้ไขข้อบกพร่อง
ที่มีระยะสำคัญด้านความปลอดภัย
สำเร็จเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
และองค์การบินพลเรือนระหว่างประเทศได้ปลดธงแดงจากชื่อประเทศไทย
แสดงเห็นถึงความตั้งใจและความมุ่งมั่นของรัฐบาลไทย
ตลอดจนเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนนะครับ
ในการทำงานเพื่อให้บรรลุเป้าหมายดังกล่าว
อกจากนี้นายกรัฐมนตรียังร่วมนำของใช้ส่วนตัวพร้อมลายเซ็น
ร่วมประมูลที่ตลาดคลองประดุงกรุงเกษม
เพื่อนำรายได้สมทบทุนโรงพยาบาลทหารผ่านศึก
เริ่มต้นที่ราคา ห้าพันสี่ร้อยสิบหก บาท
ถูกประมูลไปในราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาท
ถูกประมูลไปในราคา สองหมื่นสี่พัน บาท
ด้านผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ยังไม่ให้สัมภาษณ์สื่อปมนาฬิการู

เพื่อร่วมประชุมคณะกรรมการรักษาความสงบเรียบร้อย
ตามแนวชายแดนทั่วไปไทยลาว
ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้
พลเอกชาวลิศยงใจยุทธ์อดีตนายกรัฐมนตรี
เปิดบ้านให้ประชาชนกลุ่มต่างเข้าอวยพรปีใหม่
โดยมีตัวแทนของผู้บัญชาการทหารบกเข้าอวยพรด้วย
พร้อมฝากกำลังใจให้ทหารมีความมั่นคงอย่าท้อแท้

เหมาะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปหรือไม่

แต่ยืนยันเรื่องส่วนตัวได้ว่าวางมือแล้ว
คนอื่นไม่ถามบ้างเหรอจ๊ะ ให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกต่อไปเหรอคะหรือว่ายังไงคะ ก็นั่นเลยค่ะแต่ความหมายคือเราจะต้องทำยังไงคะในเมื่อท่านบอกว่าถ้ายกตัวอย่างแบบ ผมไม่ได้พูดสักคำ ท่านไปดูหมอสิ ถามผมบนบนหลักการบนหลัก
ท่านทำให้ประชาชนสิ
ทำให้ประชาชนวันนี้จะอดตายอยู่แล้ว
ส่วนความคืบหน้ามติคอสชที่จะใช้มาตรา สี่สิบสี่
เพื่อขยายกรอบเวลาให้พักการเมืองได้ดำเนินการกิจกรรมต่าง
นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีระบุ

หรือทำให้พักการเมืองเดือดร้อนแม้แต่พักเดียว
พร้อมยืนยันจะประกาศคำสั่งนี้ก่อน ห้า มกราคม สองพัน
ขณะที่นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานสนชระบุ
หากมาตรา สี่สิบสี่ ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้
ก็อาจจำเป็นต้องแก้ไขกฎหมายพักการเมือง
แต่ต้องรอดูรายละเอียดในคำสั่งมาตรา สี่สิบสี่ ก่อน
เพื่อไม่ให้การแก้ไขปัญหาซ้ำซ้อน